มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีฆ่าหมอปอนะฮะ
ซึ่งผู้ต้องหาก็แน่นอนว่าตอนนี้มีสองคน
คนหนึ่งก็คือในเก่งที่เป็นแฟนนุ่มเป็นว่าที่เจ้าบ่าวนะครับ

อีกคนนึงก็คือกิ๊กหรือว่าเพื่อนสาวคนใหม่ของนายเก่ง

วันนี้ครับทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับก็ได้เดินทางไปที่บ้านของครอบครัวของนางสาว

ซึ่งอยู่ที่ตำบลทุ่งระยะอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ
ตอนนี้กำลังมีพิธีบำเพ็ญกุศลศพของหมอปออยู่นะครับ
โดยทางครอบครัวทั้งคุณพ่อคุณแม่พี่ชายแล้วก็ญาติ
ก็ได้ให้การต้อนรับแล้วก็รับเงินช่วยเหลือด้วยนะครับ
ในฐานะที่เป็นข้าราชการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับ
ทางจังหวัดก็แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะเดียวกันครอบครัวของหมอปอได้นำจดหมายของนายรณชัยปานชาติ
หรือว่าในเก่งผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงหมอปอเสียชีวิต
ที่ระบุข้อความขอโทษพ่อและแม่ของหมอปอ
หลังจากได้รับมาจากร้อยเวรเจ้าของคดี
หมอเก่งในเก่งก็ฝากมานะครับ
โดยใจความเนี่ยสรุปว่าอึดอัดกับนิสัยของปอ
และไม่อยากทำแบบนี้ยังรักพ่อแม่ของปอและขอโทษ

กับแม่ของหมอปอบอกว่าเชื่อถือไม่ได้นะฮะ
เพราะว่าทราบมาว่าหมอปอเคยถูกทำร้ายร่างกายจากในเก่งหลายครั้ง

และยังบอกอีกว่าถ้าในเก่งไม่รักหมอปอ
ก็น่าจะบอกกันเรื่องยกเลิกการแต่งงาน
ก็แค่อับอายไม่ถึงขั้นจะต้องมาลงมือฆ่าหมอปอเลย
เพราะฉะนั้นไม่อยากให้เชื่อกับคำว่า
ในเก่งที่เขียนอ้างมาว่าอึดอัดกับนิสัยของ หมอปอนะครับ
ขณะที่นายบำรุงพี่ชายของหมอปอบอกว่าขอให้สารลงโทษประหารชีวิตในเก่ง
เพราะเคยพบว่ายางรถยนต์ของหมอปอที่เพิ่งเปลี่ยนใหม่มีรอยไหม้จากการถูกเผา
ซึ่งเป็นรถที่นายเก่งนำไปใช้อยู่เป็นประจำ
คาดว่าอาจเป็นฝีมือของในเก่งด้วย
ส่วนเรื่องของการเผาศพหมอปอที่กำหนดไว้ในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
วันพรุ่งนี้ทางครอบครัว ขอเลื่อนกำหนดออกไปก่อนนะครับ
เพราะต้องรอญาติและเพื่อนของหมอปอที่กำลังเดินทางมาร่วมงาน
ส่วนจะมีการจัดพิธีเผาศพวันไหนจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนวันนี้ครับ ทางตำรวจสพสลุยจังหวัดชุมพรได้ควบคุมตัวนางสาวนฤมลช่วยสมบัติ
แฟนใหม่ของในเก่งที่ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฆ่ากับในเก่ง
แล้วก็เรื่องการพกพาอาวุธปืนนะครับ
คุมตัวไปฝากขังที่ศาลนะฮะจังหวัดชุมพรฝากขังผลัดแรก

นางสาวนรมนก็รับสารภาพว่าเป็นผู้จัดหาปืนให้กับในเก่ง
แล้วก็ขับรถพาไปจริงในวันเกิดเหตุ
แต่ปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกับแผนการสังหาร
ตอนนี้ก็ฝากขังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทาง ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดชุมพร
ตอนนี้ก็เข้าเรือนจำไปอยู่ในแดนแรกรับ

ส่วนในเก่งเนี่ยที่อยู่ในเรือนจำของฝั่งของผู้ต้องขังชายเนี่ย

เห็นบอกนรมนเนี่ยไม่กินอะไรเลย
แล้วก็เครียดก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ส่วนในเก่งก็เครียดก็ต้องมีนักโทษชั้นดีคอยประกบเหมือนกัน

เพราะว่าทางเรือนจำเขาก็ไม่ได้เปิดให้เยี่ยมเสาร์อาทิตย์อยู่แล้ว